มันทำทีมาเหมือนจะมาหลบฝนไม่ใช่ฮะ

ไปเลย อ๋อเนี่ยมาแล้วเนี่ย เออเข็นรถมา
ทั้งเข่งเลยนะ ครับผมทั้งคันเลยพวกเครื่องพวก โอ้ที่เราลื้อออกมานะ
ใช่ครับ เต็มคันพอดีอะพี่
แม่เข็นซาเล้งมานึกว่าหลบฝน ที่ไหน ได้ โจรครับ ค่ะ เปล่า เป็นโจร
โอ้โห นี่ฮะอยู่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เอ็มศักดิ์ที่ถนนบ้านกล้วยไซน้อยนะครับ
ในจังหวัดนนทบุรี เป็นวงจรปิดที่จับภาพไว้ได้ชัดเจนเลยชายคนนี้เนี่ย
เข็นเข็นมาแล้วก็เข้าไปขโมยอะไหล่รถมีอะไรบ้างล่ะสายไฟแล้วก็เศษเหล็ก
พอได้มาก็ขนขึ้นซาเล้งตัวเองขับหนีไปครับเหตุเกิดตีสามเมื่อวานนี้
เจ้าของร้านชื่อคุณเอ็มศักดิ์ก็ชื่อเดียวกับร้านเลยนะฮะเอาคลิปนี้มาโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ครับ
พร้อมกับข้อความตามหาเลยเบาะแสของโจรรายนี้ คุณเอ็มศักดิ์ก็ฝากถาม
ใครเคยเห็นนะมาบอกผมหน่อยของร้านเขาหายไปหลายชิ้นฮะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเจอกับพี่เอ็มศักดิ์นี่แหละเล่าว่าเขาตื่นร้านเออตื่นมาเปิดร้านตอนเช้า
โอ้โหอะไรมอเตอร์ไซค์ของลูกค้าที่เก็บไว้ข้างบ้านหายไป โอ้โห
มาเปิดวงจรปิดดูเห็นว่าตอนกลางคืนตอนที่ฝนตกหนักเนี่ย
ก็เห็นคนร้ายมาก่อเหตุครับทำทีเป็นหลบฝนแล้วก็เดินดูรอบบ้าน
แล้วก็เริ่มขนไปทีละอย่างสายไฟฟ้าพัดลมซิงค์ล้างจานโอ้ซิงค์ล้างจานด้วยนะ
โชครถเศษเหล็กมันเอาไปหมดเลยขนใส่ซาเล้งจนเข็นแทบไม่ไหว
ถามพี่เอ็มศักดิ์พี่ทั้งหมดนั้นเท่าไหร่อะ น่าจะสักเกือบเกือบสองหมื่นได้ครับ
ตอนนี้เนี่ย คุณเอ็มศักดิ์ก็ต้องทำรั้วเหล็กกั้นไว้รอบบ้านเลยเพราะกลัวคนร้ายจะกลับมาขโมยอีก
เดี๋ยวมันจะย่ามใจมันจะกลับมาซ้ำนะอยากฝากไปถึงหัวขโมยเอาอะไรมาคืนเถอะ
มันไม่ใช่ของคุณเอ็มศักดิ์คนเดียวไงมันของลูกค้าเขาด้วย
คุณเอ็มศักดิ์ยังบอกถ้าไม่เอามาคืนเดี๋ยวจะไปแจ้งความนะ
ทำรั้วกั้นนะครับ ครับผมเพราะของมันยังอยู่อีกเยอะ อ๋อเดี๋ยวมันมาใหม่ ของเยอะเลย
ไหมที่ที่ เดี๋ยวมันกลับมากลัวมันกลับมาใช่ไหม เดี๋ยวมันกลับมาอีก ครับผม เคยเห็นหน้าไหม ก็ไม่เคยนะพี่คุณ
แต่แถวนี้สเล้งมันผ่านบ่อยไง

ใช่ครับดูจากกล้องมันเหมือนมาหลบฝนนะครับ

เหมือนจะหลบฝนสุดท้ายเป็นโจรโอ้